เขาว่ากันว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาในระยะร้อยเมตรก็จะได้กลิ่นหอมของเป็ดย่าง
และน้ำราดเป็ดของร้านนี้มาแต่ไกลเลยทีเดียว
แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับเจ้าของร้านกันขอกระซิบบอกคุณผู้ชมเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะว่า
ใครที่อยากจะเอาสูตรเป็ดย่างอร่อยๆไปทำตามแล้วแล้วก็เตรียมสมุดกับปากกาไว้ให้ดี
เพราะคุณลุงเจ้าของร้านเขาพร้อมจะมาเผยสูตรลับแบบไม่มีหมกเม็ดกันเลยทีเดียว
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าค่ะคุณน็อต
สวัสดีครับคุณลุงสิริครับ ทำอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ ขายข้าวหน้าเป็ดครับผม

บอกว่าเป็ดร้านนี้เป็นเป็ดเจ้าดังเจ้าอร่อยของตลาดแห่งนี้

สักชิ้นหนึ่งครับลุงครับ อ่านี่นะฮะต้องจิ้มอะไรไหมต้องลาดอะไรไหม
จิ้มนี่หน่อยครับ น้ำเป็ด น้ำเป็ดครับ นะฮะ อ่าอันนี้น้ำน้ำราดเป็ดตัวนี้
อืมกลิ่นหอมเหมือนสังขยาเลยอะ
มันก็มีส่วนผสมแบบว่าหลายอย่างครับ เออ

เป็ดนุ่มมาก แล้วนี่ก็หอม
สมุนไพรมาก ก็เหมือนสมุนไพรชนิดหนึ่งนะฮะ
เคล็ดลับความหอมของน้ำราดที่คุณน็อตเปรียบเปรยว่าเหมือนกับสังขยานี้นะคะ อยู่ที่น้ำผึ้ง
ที่คุณลุงสิริเขาใส่ลงไปเคี่ยวรวมกับส่วนผสมอื่นๆนั่นเองค่ะแต่จะต้องเลือกเป็นน้ำผึ้งแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะถึงจะได้ความหอมหวานและรสชาติน้ำราดเป็ดที่ไม่เหมือนใครแบบนี้แน่นอน
เป็ดทั้งตัวเลยโอ้โห เป็ดนี่เอาไปทำเมนูอะไรได้บ้างครับ
ก็เป็นบะหมี่มั่งข้าวบ้างครับผมแล้วแต่แล้วก็อาจจะเป็นกับแก้ม
กับแก้มทานคู่กับนู่นกับนี่ได้นะ ได้ครับผม
อ่าก่อนจะได้เป็ดมาเราต้องเอาน้ำในตัวเป็ดออกก่อนเนอะ น้ำเป็ดแล้วก็ใส่น้ำเพื่อเอา
มันอร่อยน้ำในตัวเป็ดมันจะ น้ำในตัวเป็ดนี่จะอร่อย
เพราะมันมีเครื่องปรุงอยู่ในนี้อยู่แล้วฮะอ๋ออันนี้ก็เรียกว่าเป็ดย่างเป็ดย่าง
คือนี่เป็ดเชอรี่ เป็ดเชอรี่นี่มันแบบว่ามันมันสมบูรณ์ดีอะ ทำไมต้องใช้เป็ดเชอรี่
ครับมีเนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะแล้วก็ก่อนจะทำเนี้ย
เราต้องล้างให้สะอาด สี่ห้าครั้งอะล้างด้วยน้ำเกลือ ล้างทั้งหมดกี่
แล้วก็ผมใช้แปลงขัดให้มันสะอาด ครับผม ใช้แปรงขัดด้วยเหรอ
ล้างด้วยน้ำ ห้าน้ำน้ำเกลือ ห้าน้ำด้วยน้ำเกลือ น้ำเกลือ
ครับผมมีน้ำอะไรบ้างปิงวังยมน่าน เอาเจ้าพระยารวมดีกว่า
พยารวมกันนะทีเดียวล้างถึงห้าครั้งจากนั้น เมื่อกี้ที่เจาะน้ำบอกใช่ไหม
ก็มีส่วนผสมของของสมุนไพรใส่มาในนี้แล้วก็เย็บอย่างเงี้เย็บอยู่
ให้เรียบร้อยสมุนไพรนี่มีอะไรบอกได้ไหม ตะไคร้กระเทียมขิงรากผักชี
หัวหอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องผัดก่อน อ๋อไปผัดก่อนด้วย
เราถึงจะมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ยัดเข้าไปในตัวเป็ดยัดให้เต็มเลยไหม
พอประมาณฮะเพราะว่าเวลาย่างในเตามันจะเดือดอืม
มันก็จะทำให้เนื้อมันจะหอม และนุ่ม อันนี้เราย่างกี่ชั่วโมง
ประมาณชั่วโมงกว่า เป็นเตาเตาใหญ่ ใช้เครื่องย่าง กลม
กลมฮะคือคือเตาสแตนเลสถังสแตนเลสใหญ่ๆแล้วนะ
มาดูในส่วนของน้ำปรุงกันบ้างตัวนี้เราใส่อะไรบ้าง
เมื่อกี้เท่าที่เห็นแล้วล่ะว่าใส่น้ำที่อยู่ในตัวเป็ดเนี่ย
ใส่ลงไปด้วย ไอ้ตรงนี้ก็มีก็คือมีกระเทียมหอมแดง
ขิงตะไคร้รากผักชีแล้วก็ส่วนผสมก็มันมีพวกเต้าเจี้ยว
ซอสหอยนังลมอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พริกไทยพริกไทย
อย่างดีต้องพริกไทยต้องอย่างดีนะฮะ ต้องพริกดีนะฮะ
แล้วก็มาผัดผัดให้จนแบบเหลืองมันหอมอะ ประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงนะ ครับ
ผัดเนี่ยแล้วก็มาผัดเอาเต้าเจี่ยวลงอีกทีนึง
ผัดเต้าเจี้ยวเพื่อให้สุกเคี่ยวจนแบบว่าเหมือนเหมือนทรายอะ
น้ำเป็ดของคุณลุงสิริเนี่ยไม่เหมือนกับที่ผมเคยเห็นทั่วไปนะ
และอันนี้มันจะหอม อันนี้มันดูเนียนมันดูเนียนไปหมดเลยเนอะ ครับผม
แล้วกลิ่นมันเหมือนสังขยาคุณผู้ชมตอนนี้เรารู้วิธีทำเป็ดแล้วน้ำ
เป็ดแล้วอันนี้สำคัญแล้วเมนูอะไรที่จะแนะนำวันนี้
ก็คือบะหมี่ บะหมี่เป็ดแห้ง บะหมี่เป็ด โอเค
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอหนึ่งที่ครับเดี๋ยวรอคุณลุงสิริธรรมผมไปนั่งรอ

เป็ดไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้ว อ่าเราราดน้ำซอสของมันเรียบร้อย
อืม เป็นไงบ้างคะเส้น

นะครับเหมือนมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์

ความพิธีพิทันไม่ได้อยู่ที่เป็ดย่างและน้ำราดเท่านั้นนะคะ

คุณรุงสิริเขาก็ต้องเลือกเส้นบะหมี่ไข่อย่างดี
แล้วใช้เทคนิคการลวกแบบสามครั้งนั่นคือ

จากนั้นก็นำกลับมาลวกในน้ำเย็น
แล้วลงไปลวกในน้ำร้อนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งการทำแบบนี้จะทำให้เส้นมีความเหนียวนิดนุ่มหน่อย
เวลาทานคู่กับเป็ดย่างและน้ำราดนั้น
ก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าเข้ากันเข้ากัน

เนื้อแบบนุ่มมากเลยไม่มีกระด้างเลย

ไม่มี ไม่มีนะ ครับ ไม่มีเลย ไม่มีกลิ่นสาบของเป็ดด้วย

ร่อย ใครบอก
พนักงานแบงค์เขาบอก ผมไม่ได้เจอ

เครื่องยาจีนนะพวกขุนยาจีนอะไรอย่างเงี้ย

น้ำซุปนี้มุสลิมก็ทานได้นะเพราะว่าไม่มีหมู
ปีแต่ว่าที่พี่เขาทำมาเกือบห้าสิบปีแล้วอะ

เมื่อก่อนผมขายที่ราชวัฒน์ตรงหน้ากรมสรรพสามิต
แล้วก็ผมหมดสัญญาก็เลิกมาสี่ปี
แล้วพอมาเจอที่นี่ก็เลยเอ๊ะเราเรามีตรงนี้ ครับ เรามีวิชาอยู่
นี่เราคนแก่ให้มีคุณค่าหน่อย ก็เลยมาเออลงขายดู อ่า
ขายดูแล้วพี่น้องคนอื่นยังขายเป็ดอยู่ไหม ขายครับผม.
ขายอยู่ที่ไหนกันบ้าง อ่า อืม โชคชัยร่วมมิตร ร้านนาทีเป็ดย่าง
ผมไปเปิดเมื่อวันเสาร์เนี้ยที่ชนบุรี ครับผม ชนบุรี
อ๋อคุณลุงไปเปิดที่ชนบุรีด้วย ครับผมให้พี่ชายกับหลานชายอยู่ ครับ
คือมีหลายที่แหละเป็นครอบครัวเดียวกันหมดเลย
ครอบครัวเดียวหมดแต่แต่ละร้านชื่อไม่เหมือนกันผมเนี่ยผมใช้ชื่อชื่อลูกสาว
อนุสรณ์คือลูกสาว เราแก่แล้วทั้งหมดนั้น ทำไมไม่ใช่ชื่อตัวเองอะ
ลูกสาวมาช่วยขายบ้างไหม ไม่ฮะเขาทำงานครับ ให้พ่อเลิกด้วย
ให้พ่อเลือกด้วยเขาจะเลี้ยงดูเองแต่พ่อไม่ยอม ไม่ยอมครับ
ไม่อยากเป็นคนแก่ที่ ไม่มีคุณค่า ไม่มีคุณค่า ครับ
เรามีวิชาของเราอยู่ครับผมเราก็เอามาใช้ให้มัน เต็มที่มีประโยชน์นะครับผม มีประโยชน์
หกสิบสองครับผม อืม ยังแข็งแรงอยู่เลย
นี่คือสูตรของที่บ้านทุกร้านที่เป็นญาติพี่น้องกัน สูตรเดียวกันหมด

จริงพี่ชายคนโตนะ

เป็นลูกจ้างเขาอีกทีนึงเป็นลูกจ้างเสร็จก็
ออกมาเปิดเอง ครับผม ได้วิชามาแล้ว

กันครับ วัดปากน้ำ ร้านแรกอยู่ที่ไหน

วัดหน้าปกชื่อร้านวิเวียนเป็ดย่างร้านแรก

เฉพาะที่นี่ก็คือเจ็ดตัวหรือแปดตัวอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
เพราะว่ามันขายช่วงม้วนเดียวจบไงฮะ

ก็อยากมาลองชิมเป็ดย่างอร่อยแบบนี้

สเปซ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณสิริครับ
ช่วงหน้าเรามีเมนูแซ่บซีดอย่างยำขนมจีนปลาทู
ที่จะมาชวนคุณผู้ชมน้ำลายสอไปตามตามกัน

อย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนนะ